แต่ว่าที่โคราชนะฮะนครราชศรีมาบ้านหลังนี้
รอหมอปลาอยู่ อยากให้ไปช่วยเหมือนกันนะครับ
ญาติบอกว่าหนุ่มวัยสิบเก้าปีที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
อาการประหลาดเหมือนกับถูกผีเข้า
คือทุกวันเนี่ยเขาจะมากอดเสาหน้าบ้าน ค่ะ
มีอาการลิ้นจุกปากร่างกายบิดเบี้ยวอะไรประมาณอย่างนี้
เชื่อว่าไปได้คุณสัยโดนคุณสัยของปู่
ที่เคยมีคุณสัยแล้วปู่ตายไปแล้วเนี่ย
ไปโดนมาหรือเปล่าไปดูอาการของเขาหน่อยครับ
หายใจไม่ออกเฮ้ยวอนเลย เป็นไงลูกโอ้ยโอ้ย พาไปเลยพูดถึงอะแม่ที่เป็นรอทำไมคนที่ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยวอนวอน วอน วอนเอ้ย อุ้ย
ตายซะแล้วนี่นะโอ้ย บอน เอาไอ้บวน
เป็นอีกแล้ว เวลาเป็นเขาจะกอดที่เสา

เอาลิ้นแลบออกมาแบบนี้ บิดเบี้ยว
ไปมาร่างกายเนี่ยฮะ
บางทีลิ้นจุกปากก็มีที่ญาติ
บอกเป็นอีกแล้วนี่ไม่รู้ทางจะช่วยยังไงนี่ฮะ
ปลาช่วยหน่อยนี่ฮะผู้ชายคนนี้อายุสิบเก้าปีนะครับ
ชื่อวอนนะ ชื่อเล่นชื่อวอน นะครับมีอาการแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ โพดเป็นไงลูกโพด
ญาติบอกว่าเหมือนกับผีเข้าสิ่งร่างเป็นมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะ
เวลาคุมตัวเองไม่ได้เวลามีอาการจะมากอดเสาหน้าบ้าน
แล้วก็เป็นแบบที่เห็นนี่แหละฮะบ้านอยู่ที่บ้านเกรียมตะบนขามเท่า
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะชาวโม่งชาวบ้านนี่ก็โอ้โห
เวลาเขาเป็นก็ต้องมาช่วยกันนะนะ อาบอกว่า หลานชายเนี่ยก็คือวอนเนี่ยนะ
เป็นแบบนี้ตั้งแต่ไปเล่นแถวหิ้งพระ
ซึ่งเชื่อว่ามีคุณสัยของปู่อยู่

เคยรักษาคนด้วยคุณสัยมนต์ดำ

มีอาการประหลาดเกิดขึ้นทันที
อย่างเช่นใช้ไม้เท้าเดินท่องคาถาทั่วบ้าน

ทำน้ำมนต์พรมเต็มพื้นบ้าน
พอตกเย็นมีอาการเหมือนคนถูกผีเข้า
บ่นว่าถูกผีหักคอผีเอาเข็มแทงปาก
อดเสาร่างกายบิดเบี้ยวลิ้นจุกปาก

เป็นอีกแล้ว เขาหักหลัง

ตามในภาพจะที่วลินจุกปากน่ะ
ที่ว่าลิ้นจุกปากน่ะว่าเขาบีบคอมัน
เขาบอกว่ามันบอกว่าตอนนี้ผีจากนรกน่ะมา

ว่าจะเอาปู่ไปรับใช้เวรใช้กรรม

ที่ปูก็ว่าหลวงพ่อก็ว่าปูน่ะไม่ยอมไปไหน

ด้านหลวงพ่อก็บอกว่าสู้ไม่ได้ดอกโยม
ผีตนนี้ไม่ใช่ผีธรรมดาแล้วเป็นผีมาจากนรก พาไปหาพระหาหมอทางคุณไสยบอกสู้ไม่ไหว ผีมันแรงมากเลยอยากให้หมอปลามาช่วย คือญาติบอกว่าหนุ่มคนนี้วัยสิบเก้าเนี่ยเขาเรียนอยู่นะฮะ ทุกวันนี้ไม่เป็นอันเรียนเลย เป็นอย่างนี้ตลอดเป็นทุกวันเลย ถามว่าไปหาหมอแผนปัจจุบันไหมไปฮะแต่หมอตรวจแล้วไม่เจออาการอะไรเลย ก็เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยหน่อย คค่ะ อืมค่ะ เพราะว่ามีอาการแบบนี้ อา อ้าว อะเดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าหมอปลาจะไปช่วยแล้วก็จะดีขึ้นหรือไม่ รับ